เฮ้ยมันมันไม่ไม่ไม่ไม่ขาดนะ พอไหม พอไหม สาม สาม เฮ้ยเฮ้ย ไม่ขาด
ก่อนนะ มันอะไรตัวสัมมาสัมพุทธัส พุทโธสามจบกัน เอาละครับสามสองหนึ่งไป

ไม่งั้นคุณจะได้
เอาละครับโทรศัพท์ครับ
อย่าเอ้ ย เฮ้ ย ลุ้นยิ่งกว่าใครครับผมนี่แหละครับ โอ้ my god โอ้ my god
ไอ้ ปอง ชึบ ติดอยู่นิดเดียว
อย่านะ อย่านะ iPhone สิบห้า จะเข้าหรือเปล่า ในนั้นมันเยอะไง เดี๋ยวเดี๋ยว iPhone สิบห้า นะครับ เอาละครับ ไม่งั้นคุณจะได้

สวิงก็เปียกอีก เอาเลยนะ อุ้ยแล้วรู ขาดหรือเปล่า

สาม สาม เฮ้ย เฮ้ย ไม่ขาดนะฟีลิ่ง

พุทโธสามจบกัน อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาละครับสามสองหนึ่งไป อย่าเอ้ย ลุ้นยิ่งกว่าใครครับผมนี่แหละครับ โอ้ my god โอ้ my.
ก็ อยู่ปองชึบ ติด

โคตรแม่นน่ะ